วัดทรงเสวยจังหวัดชายนาฏประชาชนเขาไปทำอะไร
ไปขอโชคจากไอ้ส้มฉุนไงจ๊ะ
วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
วันหยุดยาวแบบนี้
มันยาวมากมันยาวมากหลายคนหยุดยาวเลยนะคะ
ก็มีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปขอพร
ขอโชคขอลาบซึ่งเมื่อจุดทูปอธิษฐานแล้ว
ก็ไปกระซิบที่ข้างหูของไอ้ส้มฉุน
เพื่อบอกกล่าวสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ในเรื่องของการงานความรัก
โดยเฉพาะ โชคลาภ เออ

อย่างเช่นเนี่ยคุณดูของอะไรบ้างที่เขามาแก้บน
ของเล่นน้ำแดงขนม

แล้วเนี่ยวิธีการขอคือต้องไปกระซิบแบบนี้
ดูของของเล่น ที่เอามาแก้บนคุณดูดิ อ๋อยมาว่าวก็มี
รถบรรทุกรถตักรถอีแต๊กรถแบ็คโฮ
มาหมดเลย น้องใบตองคุณชิสา

ใช่คุณอยากจะเป็นกุมารเลยใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละเพราะว่าของเยอะมากไม่ใช่แค่ของคุณดูรถสปอร์ตเปิดประทุนกี่ที่
หมดเลยและจากนั้นนะคะชาวบ้านเขาไปจุดทูบ
ไอ้ส้มฉุนพารวยเพื่อลุ้นตัวเลข ครับ
พอได้แล้วปั๊บก็ไปซื้อรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลกัน
และมีคนเคยถูกรางวัลยี่สิบงวดติด
เดี๋ยวนะ ยี่สิบงวด ปาติโท

งวดเดียวหรือสองงวดก็ยากแล้ว

เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายของนักเสี่ยงโชคในประเทศไทย
อมีโอกาสก็ไปกัน